คุณผู้ชมคะวันนี้สารชั้นต้นอ่านคำพิพากษานะคะ
คดีที่เสียอ้วนร่วมกับพวกก่อเหตุฆ่าน้องฟอสและน้องสปาย
ลานจอดรถเขาชีจันทร์ที่ชนบุรีเมื่อปีที่แล้ว
เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ใช่ค่ะเพราะว่าเสียอ้วนเนี่ยโอ้โห
เขาอ้างว่าเขาให้เงินให้ทองน้องสปายและครอบครัวเยอะมากเป็นหลายล้านบาท
แล้วก็มาแอบจับได้ว่าน้องสปายกับน้องฟอสแอบคบหาเป็นแฟนกัน
แต่ทางครอบครัวเขาก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันเขาไม่ได้เป็นแฟนกัน
เนี่ยเสียอ้วนคนนี้ค่ะก็ยอมรับว่าด้วยความหึงหวง
สะกดรอยตามเลยนะพอไปเห็นเขาจอดรถลงจากรถแล้วยิงใส่เลยนะคะ
ศาลจังหวัดพัทยาอ่านคำพิพากษานะคะเป็นศาลชั้นต้นค่ะคดีที่นายปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วนเจ้าของผับที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตพร้อมพวกรวมหกคนร่วมกัน
ฆ่าน้องสปายนางสาวปวีนานางเมืองรักอายุยี่สิบปี
และน้องฟอสนายอนันตชัยจริตรำอายุยี่สิบเอ็ดปี
ลานจอดรถหน้าองค์พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีเมื่อปีที่แล้ว
สารใช้เวลาอ่านคำพิพากษาสองชั่วโมงครึ่งค่ะ
สารมีคำพิพากษาประหารชีวิตเสียอ้วน
นายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือบอลคนนี้
รับหน้าที่ขับรถไปรับมือปืนและพาเสียอ้วนหนี
นายนรงวรินทรเวศหรือบ่าวคนนี้เป็นมือปืน
คนนี้ตอนแรกสารพิพากษาให้ประหารชีวิตเลยนะคะ
แต่ว่าให้การเป็นประโยชน์สุดท้ายแล้วสารท่านลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนนายสายันศรีศุกร์หรือยันที่เป็นคนชี้เป้าอะค่ะ
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตแต่ให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุกห้าสิบปี
นายจิรษักอุไนบันหรือป๊อปคนนี้เป็นคนสะกดรอยตาม
และนายกฤษณะศรีศุกร์หรือมดคนนี้เป็นผู้ช่วยในบอล
๒คนนี้สารสั่งจำคุกกรรมละสิบสองปี
แต่โทษสองกรรมนะคะเพราะว่าเสียชีวิตสองคนคือทั้งฟอสทั้งสปายก็เลยบวกโทษไป
วกไปแล้วก็ลดด้วยสุดท้ายเหลือจำคุกคนละสิบหกปี
แล้วก็ให้จำเลยทั้งหกคนเนี่ยค่ะ
ชดใช้เงินให้กับครอบครัวน้องสปาย เจ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ครอบครัวฟอส เจ็ดล้านสามแสนสองหมื่นบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็คือตั้งแต่วันก่อเหตุนะคะ
นับย้อนไปบวกดอกเบี้ยไปด้วย
กลุ่มแรกคือจำเลยที่หนึ่ง ที่ห้าแล้วก็ที่สี่นะครับ
ประหารชีวิต ก็ศาลลดโทษให้เหลือตลอดชีวิตครับ

คือให้การเป็นประโยชน์ในชั้นสอบสวน

แม่ของสปายนะคะก็ออกมาบอกว่า

ถึงแม้จะไม่ใช่โทษประหารชีวิต

ส่วนที่มีกระแสข่าวลือกันบอกว่า
ในห้องพิพากษาเนี่ยเสียอ้วนมากราบเท้าแม่

แม่บอกว่าไม่มีนะคะ

เอ่ยขอโทษด้วยซ้ำค่ะ

แม่บอกว่าเสียอ้วนก็ไม่ได้มีท่าทีปฏิเสธ

มีแค่ท้วงถามผู้พิพากษาไปว่า

ถึงแม้มันจะผ่านมาแล้วหนึ่งปี
แต่สปายยังไม่ไปไหนเลยค่ะ

ก่อนที่จะมาสารวันนี้แม่บอกว่า
น้องสปายมาเข้าร่างน้าสาว
แล้วบอกกับแม่ว่ายังไม่ไปเกิด

เสียอ้วนจะได้รับโทษยังไง
ขออโหสิกรรมที่ไม่สามารถเรียนจนจบ

เดี๋ยวแม่จะทำหน้าที่แทนลูกเอง
ขอให้ลูกได้เกิดมาเป็นลูกแม่อีกค่ะ
ดีใจที่ศาลท่านตัดสินที่มีความยุติธรรม
มีความยุติธรรมมากสำหรับเราเป็นการเราเป็นฝ่ายสูญเสีย
ก็ดีใจค่ะ
เขาไม่ได้พูดค่ะแต่ แม่คิดว่าเขาน่าจะอุทธรณ์
แม่ก็เลยบอกว่าไปวันที่สิบแปดแม่จะไปศาลบอกแม่
แม่แม่ไปเลยบอกเดี๋ยวหนูจะช่วยแม่เองบอก
เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยบอกว่าสิ่งที่เขาคุยกับแม่ไว้นะ
เขาบอกว่าเขาจะหาเงินเก็บเรียนแล้วก็เขาจะไม่ให้พ่อกับแม่ลำบาก
เขาจะหาเงินส่งเขาก็เลยบอกว่าแม่หนูขอโทษนะ
หนูหนูพูดคุยหนูคุยกับแม่แล้วหนูทำไม่ได้
หนูเขาก็เลยบอกว่าหนูอยากให้แม่อโหสิกรรมให้หนู
แล้วก็ยกโทษให้หนูหนูพูดกับแม่แล้วหนูทำไม่ได้

ก็ถ้าชาติหน้ามีจริงก็มาเกิดเป็นลูกแม่แม่ลูกกันอีก
ส่วนแม่ของฟอสค่ะนางสาวจอมศรีชมพูพื้น
ก็บอกว่ายอมรับในคำตัดสินของศาลนะคะ
หนึ่งปีที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
แม่จำฝังใจไม่เคยลืมเลยจนถึงวันนี้แม่ก็ยังทำใจไม่ได้
ต้องเสียลูกชายไปก่อนวัยอันควร แม่ของฟอสเล่าบอกว่า
ตลอดเวลาในช่วงของการตัดสินที่สารอ่านคำพิพากษาเนี่ย
สังเกตท่าทีของเสียอ้วนและพักพวกตลอดเวลานะคะ
แม่บอกว่าเสียอ้วนและพักพวกก็ดูร่าเริงดี
หัวเราะกันไปมาตลอดไม่เห็นมีท่าทีสลดหรือเครียดเลยแม้แต่นิดเดียว
แม่อยากถามค่ะว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยไม่สำนึกผิดเลยเหรอ
ส่วนเงินที่เสียอ้วนบอกว่าต้องชดใช้ให้เจ็ดล้านกว่าบาท
ถ้าไม่อยากให้ไม่เป็นไรแม่ไม่เอาก็ได้
แต่ถ้าไม่ให้ก็ขอให้ได้รับโทษที่มันหนักกว่าจำคุกตลอดชีวิตก็แล้วกัน
อืมอันนี้เป็นคำตักศีลของฐานชั้นต้นใช่ค่ะ
ตัดสินของศาลชั้นต้นเดี๋ยวต้องดูนะคะว่าจะมีการอุทธรณ์ฎีกายังไงต่อไปหรือเปล่า
เพราะว่าทางครอบครัวของน้องฟอสน้องสปายบอกว่าเหมือนได้ยินมาว่าทางฝั่งเสียอ้วนจะยื่นอุทธรณ์
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนเงินนะคะ